มาดูเรื่องของคนขี้น้อยใจกันหน่อยนะคะ ภรรยาน้อยใจสามีค่ะครับ
ภรรยาอายุสี่สิบห้าปีสามีอายุหกสิบห้าปีนะคะหลังจากที่น้อยใจห่างกันยี่สิบ
ห่างกันยี่สิบปี แต่รักกันดีนะคะตอนแรกรักกันดีนะคะ
หลังจากนั้นเกิดความน้อยใจค่ะพันรยาปรีลงไปเลยเหมือนลงจะไป
เหมือนจะเดินลงไปฆ่าตัวตายในแม่น้ำปิงแต่ถามว่าฝั่งสามีทราบไหม
ไม่ทราบค่ะภรรยาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
นอนรออยู่ที่ริมตลิ่งสี่ชั่วโมงค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ไปเห็นพอดีค่ะก็เกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะคะ
สรุปสุดท้ายเป็นแบบไหนไปดูค่ะ
กระโดดลงมาไหม อยู่ตรงไหนตอนกระโดดอะ ตลิ่งใช่ไหม หนูปล่อยทิ้งตัวลงไปเลย
เนี่ยลงนี่แล้วก็ลอยตามแม่น้ำไปเลย ไม่เอาแล้วเนาะ เนาะ
สามีก็รักเรานะ ชีวิตก็ต้องทำมาหากินด้วย
คนเราเป็นคู่ชีวิตนะครับ
ดีใจที่สุดเลยเนี่ย
โอ้ยกอดกันกลมเลย
ช่วยกันเกลี้ยกล่อมทั้งสามีทั้งกู้ภัยนั่นแหละ
สามีบอกเลยกลับบ้านแล้วนะจ๊ะอุ้ยดีใจ
สรุปสุดท้ายคืนดีกันแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ฝ่ายสามีอายุหกสิบห้าปีมีอาชีพขับรถรับจ้าง
ตอนนั้นมีลูกค้าโทรมาค่ะขับไปส่งหน่อย
สามีก็รับงานสิคะเป็นเงินอะเนาะ
สามีก็เลยอ้าวงั้นน้องจ๋ารออยู่ใต้ถุนเวทีริมแม่น้ำปิงนะ
เดี๋ยวพี่กลับมารับรอตรงนี้นะ
ส่งลูกค้าเสร็จมาแน่นอนอย่าไปไหนค่ะ
ปรากฏว่าสามีไปส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยตอนสองทุ่ม

ฝั่งพันรยาเนี่ยพอกลับมาถึงปุ๊บหายไปค่ะ
ให้ทีมกู้ภัยเทศบาลเมืองตากออกช่วยค้นหา
เพราะมันมืดแล้วเขาหาคนเดียวไม่เจอ
กู้ภัยส่องไฟค้นหาเลยค่ะในแม่น้ำปิง
ไปเจอจริงค่ะไปเจอฝั่งพันรยานอนแช่อยู่ในแม่น้ำน่ะ
ใกล้ตะลิงก็เลยใช่แน่แล้วล่ะ

ขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะอย่าลงไปเลยในน้ำน่ะ
มันทั้งหนาวนะเดี๋ยวพลัดตกลงไปเดี๋ยวมันจะลอยไปกับแม่น้ำ

สรุปสุดท้ายนะคะเกลี้ยกล่อมอยู่พักนึงแหละค่ะ
เดินขึ้นมาจากน้ำแต่โดยดีแล้วก็เล่าว่า
คือก็คนก็ถามนะเนาะทำไมถึงทำแบบนี้
เธอก็เล่าว่าก็ไม่อยากให้สามีขับรถไปส่งลูกค้า
งอนไงก็เลยเดินลงไปในแช่น้ำ
ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มเนี่ยสี่ชั่วโมง
ตอนแรกคิดว่าการที่เดินลงไปแบบนี้
ฝั่งสามีจะตามลงไปง้อ
แต่ปรากฏว่าสามีไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ว่าพันรยางอนแล้วก็เดินลงไปในน้ำ
ก็ออกมาส่งลูกค้าตามปกติครับ
นอนรออยู่ข้างน้ำสี่ชั่วโมงค่ะ

ทั้งคู่ตกลงอยู่กินฉันสามีภรรยาได้ประมาณ สาม เดือน ป๋าอยู่กันมา นานหรือยัง
และฝ่ายหญิงก็มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เอาอย่างไรก็ตามดูแล พูดคุย กันดีๆ นะคะ ความ รักมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันเนาะครับ